ซ่อมต้นมะม่วงเสร็จมาซ่อม

ต่อ โอ้โห ดูสิเนี่ย

คุณ คุณ คุณ ครับ
นี่เขาประกาศออกมาเปล่าว่า
เดี๋ยวจะมีพายุฤดูร้อนเข้า

ก่อนหน้านี้ไปสารไปทำเนียบ

อะไรร้องอะไรร้อง วันนี้เนี่ยต้องมาเตือนกันหน่อย นี่จะไปโยง

สังกษีปิวหมดแล้วดูสิ นั่นน่ะสิ

เดี๋ยวเจ้าซุปเปอร์เขาไม่มีที่พักอาศัย

ถูกต้องทีนี้ต้องมาเตือนกันหน่อยเพราะว่าทาง

จะมีเรื่องของพายุร้อนเกิดขึ้น
อย่างที่บอกไปครั้งที่แล้วเราเห็นว่า

สร้างความเสียหายเยอะนะครับบ้านเรือนประชา
ชนต้นมงต้นไม้ทั้งหมดทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อย

การเกิดพายุฤดูร้อนในครั้งนี้เนี่ยนะครับ

คุณผู้ชมนี่คือภาพการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในเมื่อวานนี้นะครับ
เทียบจะสังเกตว่าสีเขียวเนี่ยจะค่อยมีการเคลื่อนลงมา
จากบริเวณทางตอนบนเนี่ยนะครับแล้วก็ไต่ลงมาเรื่อยนะครับ
บริเวณทางตอนล่างทีนี้เดี๋ยวมาดูวันนี้ครับ
พื้นที่ที่จะต้องระวังเป็นพิเศษจุดแรกวันนี้ที่จะได้เจอกับพายุฤดูร้อนหรือว่ากลุ่มฝนเนี่ยนะครับ
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานหลังจากนั้นก็จะค่อยเขยิบไปบริเวณปีกตะวัน
ปีกตะวันตกนะครับเข้าภาคกลางเข้าภาคเหนือต่อไป
ดังนั้นวันนี้ครับจุดที่ต้องระวังก็คือในบริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูน้องคายอุดรธานี
บึงกาล สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา
มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีนะครับ
ไปดูกันต่อในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องระวังกันหน่อย
เพราะว่าความชื้นเข้ามาเยอะเหลือเกินนครนายกปราจินบุรีสะแก้วฉะเชิงเซาและชนบุรีนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับภาคกลางครับหลายจุดเลยนะครับ
นครสวรรค์ลบบุรีสระบุรีอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยากรุงเทพและปริมณฑล
วันนี้อาจจะต้องระวังหน่อยบางจุดในพื้นที่กรุงเทพอาจจะได้รับฝนจากกลุ่มฝนที่เคลื่อนเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานในวันนี้เนี่ยนะครับ
ก็ใครจะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งก็คงต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อย
ทีนี้เดี๋ยวอยากให้คุณผู้ชมดูวิดีโอวีดีโอหนึ่งนะครับ
เป็นการอธิบายว่าเอ๊ะทำไมเวลาเกิดพายุฤดูร้อนเนี่ยนะครับทำไมสิ่งที่ตามมาคือพลังลมมหาศาลที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณเมืองไทย
ลงมาปกคลุมจุดที่พายุเคลื่อนตัวผ่านเนี่ยนะครับถึงมีความรุนแรงแล้วก็สามารถที่จะทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าพายุฤดูร้อนที่มาในแต่ละครั้งในฤดูร้อนเนี่ยนะครับเกิดจากการที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นเขามีการแผ่ลงมานะครับ
พอแผลลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมาเจอกับอากาศร้อนที่เกิดขึ้นในเมืองไทยก่อนหน้านี้ที่สะสมมาก่อนหน้านี้
อากาศร้อนค่อยลอยขึ้นไปด้านบนนะครับลอยขึ้นไปลอยขึ้นไปลอยขึ้นไปเพราะว่ามีลักษณะของอากาศเย็นเนี่ยนะครับมาสร้างกำแพงไว้อยู่
อากาศร้อนไม่สามารถให้จะเคลื่อนตัวต่อไปได้เลยลอยขึ้นด้านบนแทน
พอลอยขึ้นด้านบนไปเรื่อยแบบนี้เนี่ยนะครับความชื้นที่ลอยขึ้นไปก็มีการไปก่อตัวแบบนี้นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมดู
ถ้าหากคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ที่ สองสาม วันก่อนอันนี้อากาศร้อนจัด
ถ้าหากตื่นเช้ามาเจอเมฆแบบนี้ก็คือมีเมฆเป็นกลุ่มก้อนแบบนี้
ก่อตัวอยู่ตามแนวขอบฟ้าแล้วก็มีเมฆบางก่อตัวอยู่ไกล
สันนิษฐานได้เลยนะครับว่าวันนั้นอาจมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะการเคลื่อนตัวของกลุ่มเมฆที่ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับเรา

พูดอย่างนี้แล้วเริ่มลุกแล้วนะฮะ
เดี๋ยวคงต้องไปจัดการกันต่อเพราะว่า

อ้าวพูดถึงขนาดนี้แล้วมาช่วยกันหน่อยสิครับตอนนี้
โอ้โห เล้าไก่ไม่รู้จะทันหรือเปล่าฮะ มา เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เออ เดี๋ยว เดี๋ยว แต่งตัวไม่เหมาะสม เป็นพี่ต้องเสียสละนะครับพี่ครับเออ ผมว่าผมผมต้องเสียสละนะครับเอาอย่างนี้ ก็แล้วกันเดี๋ยวผมไม่ช่วยพี่ปาแล้ว เอ่อ เป็นพี่ต้องเสียสละใช่ค่ะครับพี่ทิ เป้เลยครับ อ่า

กตัวเองแล้วก็จะมาเจออีกทีช่วงสีสันข่าวเช้าดี กว่า นะครับเป็นช่วง ใหม่ด้วยนะครับอ่า ได้ครับ ผมไปช่วย เต็มที่ก็จะได้เสร็จหลังคาก็จะได้เสร็จนะครับ เดี๋ยว ไปเจอกันช่วงสีสันข่าว เช้านะ โอเคครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมไปช่วยหน่อย อ๋อใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ อาจจะได้มาเรียกรอยยิ้มกันอีก ทีนึงเดี๋ยวไปช่วยกันก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวพายุมา โอเค ค่ะอ่า เออ ๆ ๆ ดีครับ ครับโอเค ครับ ครับเดี๋ยวเจอกันครับต้อม พี่ทิเป้ไปไปต้อนไก่เข้าเล้าเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ อะโอเคครับโอ้ โห ได้ ผมจับขาได้หน่อยไหม ได้โอเค โอ้โฮ โอ้โฮ สองแรงแข็งขัน